วันนี้ไม่แปลกใจสาวสวยข้างเหรอ?

อันนี้เห็นแล้วเห็นตั้งแต่เมื่อสักครู่แล้ว

ก็จนคุณสุภาษากลับมา อ๋อ

จะได้สะดวกไปอีกแบบหนึ่งในการทำงาน
หลายคนทักคุณมิ้นมานะ

กลับมาประจำการข่าวเช้าอีกครั้งหนึ่งครับ

โดยการเจอกับทางเมียนมาในการบุกไปเยือน
สุดท้ายเราก็ชนะไปได้นะครับ

มันดาราธิริสปอร์ตสเตดียมนะครับ
สังเวียนเช่นในการแข่งขันสี่เกมที่เมียนมาเป็นเจ้าภาพ
การเจอกันของเมียนมากับทีมไทยช่วงหลังเจอกันบ่อยนะครับ
ในรอบสิบปีหลังเราก็ไม่เคยพลาดนะครับ
แล้วก็เพิ่งจะไปชนะเมียนมามาปีที่แล้วนะครับ
ชนะในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีในการบุกไปเยือนด้วย
แล้วก็ขึ้นนำหนึ่งศูนย์นาทีสิบสองครับ
จากจังหวะของมงคลทศกรัยนะครับ
จังหวะ ดึงบอลครับ ดึงหลบด้วยขวาแล้วเข้าเท้าซ้าย

แต่จังหวะยิงเนี่ยบอลมันช้อนใต้ลูกแล้วก็เสียบมุมพอดี
จากนั้นครับ สกอร์ไหลเป็น สองศูนย์ นาที สามสิบสอง จากการยิงของธีรศิลป์แดงดาหลุดเข้าไป
แล้วก็ยกบอลหนีผู้รักษาประตูแบบเหนือชั้นนะครับ

บอลแบบนี้หลุดเข้าไปตลอดเลยนะครับในช่วงครึ่งแรกของทีมไทยนะครับ
แต่ว่าโอกาสของเรานั้นก็จบไปได้เองนะครับ
แต่ช่วงสองครั้งแรกเนี่ยเราคมมากนะครับ
จากนั้นครึ่งหลังครับเมียนมาก็เล่นในเสียงเชียร์นี่แหละครับ ครับ
เร่งสปีดเกมมาแล้วพวกเขาก็ได้ประตู
ไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสองจากอ่องทูนะครับ
นาทีที่ห้าสิบยิงจ่อเพราะว่า
จังหวะตามประกบของธิริพันธ์แล้วก็
อดีศรพรมรักเนี่ยยังเข้าไม่ติดมากนะครับ
จากนั้นไทยก็เปลี่ยนตัวสำรองเกมนี้เปลี่ยนได้หกคน
ซึ่งทั้งสองทีมก็เปลี่ยนกันตามกฎอยู่แล้วนะครับ
ใช้ผู้เล่นให้มากที่สุดเพื่อลองทีมก่อนที่
ศิโรชัดทองครับอีกหนึ่งตัวสำรองจะมาเรียกจุดโทษจังหวะนี้ครับ
โดนดีฮาซีทูผู้สาประตูของทางเมียนมานะครับ

ยิงเข้าไปสามต่อหนึ่งนะครับคนยิงเป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
หนี สามหนึ่ง เสร็จปั๊บมีจังหวะปัญหาครับนี่ครับ ที่เราวงกลมไว้ให้ ครับ
ทางเมียนมาคือไปประทะกับทางปกเก้านันเลยครับ
แล้วก็ที่หลุดจากเฟรมไปเนี่ยคือทาง
คืออาจจะไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ว่าก็ถือเป็นการเล่นนอกเกม

ถ้าเกมในการแข่งขันแบบแมชอย่างเป็นทางการ
ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่แบบนี้ให้ได้ครับ
ไม่มีปัญหาก็ให้เลยในเกมชับมิตรนี่แหละครับ
ช่วงหลังก็เหลือสิบคนแต่ว่าไทยไม่ได้เร่งเกม
ครองเกมแล้วก็รักษาสกอร์นะครับ

รายวัชก็พอใจฟอร์มของนักเตะ

แล้วก็หลายคนมีอาการอ่อนล้า

พอใจกับสกอร์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รูปเกมนะครับ
ในบางจังหวะก็ไม่อยากให้นักเตะเร่งมาก

อาจจะยังต้องพักฟื้นอีกสักแป๊บหนึ่ง
มุ่งมั่นในการเก็บจะชนะให้ได้อีกหนึ่งเกมครับ

แต่สุดท้ายครับมีอาการบาดเจ็บ

แล้วก็มีจังหวะจับบอลกับเพื่อนไม่กี่ครั้งนะครับโดยเฉพาะลูกกลางอากาศ

คือเขาจะลงไปช่วยเกมรับ

แต่ว่าลงไปไม่ถึงนะครับแล้วกล้ามเนื้อมันกระตุก

รายวัชก็เห็นท่าไม่ดีเปลี่ยนออกเลย

เขาจะหมดสิทธิ์ในการลงเล่นกับทาง
เคนย่าด้วยนะครับ น่าเสียดาย มาก โอ้เพราะ บาดเจ็บ นะ

เล่นได้แป๊บเดียวและยังไม่ได้โชว์ของเลยนะครับ อืม เป็นเป็นการบาดเจ็บของจังหวะเราจะสปรินต์แซงของของเขาครับครับ หนักไหมครับเป็นหนักไหมครับ น่าจะพักสักระยะหนึ่งนะครับครับ ครับผมอยากฝากอะไรถึงตอนนี้ว่าลงสนามครั้งแรกด้วย ครับก็
ขอบคุณนะครับแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ

ไม่ไม่เฉพาะตัวผมเองนะครับที่ได้รับกำลังใจ

จะลงสนามในเกมต่อไปกับทางเคนย่านั้น

คนสุดท้ายที่ใส่แบบต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่หมดอัศกรไปเนี่ยก็ไม่มีใครยึดครองเบอร์เจ็ดได้นะครับ

เพราะว่าคนนี้ติดทีมชาติอย่างยาวนานนะครับมา

ก็มีโอกาสเดินทางพูดคุยกันนะครับ
สำหรับดัชกรแล้วก็ทีมงานผู้สื่อข่าวของเราคือ

ของธุรกิจส่วนตัวนี่เยอะแยะหมดเลย

ต้องเก็บครับเดี๋ยวเราจะหามุมที่ถ่ายได้
เพราะว่าเราก็อยากพูดคุยกับเรื่องราวของเขา

คือไปดูว่า เรื่องราว เรื่องราวความทรงจำชีวิตของเขา ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งคือเจ้า ตัวเนี่ย อยากให้เห็นนะ ครับ อืมอา
จะคิดว่าตัวเองจะกลับมาติดอีกไหม หลังจากติดไป เก้าสิบเก้า นัดแล้วนะครับแล้วจะเล่นเกมหน้าเป็นเกมที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ที่สำครับ

เลยแล้วก็มอบเสื้อหมายเลขเจ็ดให้ด้วย

สำหรับเสื้อหมายเลขเจ็ดที่ที่ทางทีมชาติมอบให้ก็เราก็เพิ่ง

อะไร เพราะว่าผมต้องรอให้ให้น้องๆเขาเขาเล่นไปก่อนในแมตช์แมตช์นี้อะไร

นะครับก็อยากให้ทุกคนไปร่วม เชียร์

นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นเกียรติให้กับผมนะครับแล้วก็

ย้ำอีกครั้งนะครับโปรแกรมในการถ่ายทอดสดวันอาทิตย์ที่แปดตุลาคมนะครับ